ไปดูกันที่หนึ่งเรื่องราวเขาบอกว่าเป็นเหตุระทึกเลยทีเดียวนะครับ
ไปเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้มันอยู่ใต้ท้องรถ
อีกแล้ว เขาเขาดูระทึกมาก

เวลารู้สึกระทึกขวัญทำยังไง

จริงใจสิเวลาคุณเจอเรื่องระทึกคุณจะต้องทำไง

เออ เนี่ยแค่นี้พอแล้ว
อันนี้คือตื่นเต้นสุดในชีวิตแล้วเหรอคะ

เดี๋ยวโอ้ย

กะจะซูมให้เข้าไปในรูจมูกเลยมั้ง

ออกมาได้โอ้โหใช้เวลานานเลยนะ ซึ่งมันคือตัวอะไร ไปดูกันครับ รอรอรอมัน คือนี่เลยก้มๆมองๆ
เจอไหมวันนี้ไหนที่บริเวณลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาถึงก็เจอกับรถเก๋งคันนี้ ทะเบียนขอไข่คอควายห้าห้าเก้า นครราชสีมา จังหวัด

ก็ตอนนี้ไม่มีอะไร แต่ที่เขาสงสัยกันอยู่เพราะมันได้ยินเสียง เสียงมันเล็ดลอดออกมาจากรถคันนี้ เออ

อันนี้เสียงแมวหรือเสียงทำขวัญนาคคะคุณ

พอไปเจอป๊าบก็รู้เลยมันต้องเป็นแมวแน่
ต้องเอารถอีกคันรถคันนี้เป็นรถยกนะ
ที่ดึงให้แบบรถมันยกขึ้นมาเพื่อที่จะมุดตัว
แล้วก็ไปล้วงเอาแมวที่มันติด

ก็ไหนก็อุตส่าห์ร้องเสียงขนาดนี้แล้ว

นี่ไง อุ้ยอุ้ยออกมาแล้วลูก
แมวสีขาวตัวนี้เป็นลูกแมวครับคุณผู้ชมครับ
กว่าจะเอาออกมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร
คือมันเป็นลูกแมวอายุประมาณสัก๑๒เดือนน้องใบตอง

นี่คุณดูสิแล้วเข้าไปได้ยังไง
คือเขาบอกว่ามันน่าจะตกใจจากการที่ถูกสุนัขไล่มา
พลัดหลงมากับคุณพ่อคุณแม่
ก็เลยมาอาศัยรถคันนี้หลบซ่อน

ทำไมล่ะทำไมไม่คิดมาก่อน

ที่ฉันเก็บสร้าง
ความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว

มันหนีไปเองไปมุดอยู่ใต้ท้องรถมันคงกลัวไง

ที่เจ้าของรถเขาได้ยินเสียง

ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อน
ความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว
เป็นไง เออเสียงผมเนี่ย อันนี้คือเสียงแมว
สุดท้ายเจอจะได้แล้วมันมีเรื่องที่น่ายินดี

คือพยาบาลที่นั่นเขาเห็นแล้วเขาเอ็นดู
เขาก็เลยเจ้าแมวตัวนี้ได้รับการอุปการะโดยพยาบาลคนนั้น
แล้วเขาตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลย ชื่อว่า
ชื่อน้องวีออส
ชื่อสั้นนะชื่อสั้นนะ แต่ถ้าชื่อยาว เจ้าวีออส
คือน้องโตโยต้าวีออสพรีอูส ขอไข่คอควายห้าห้าเก้าจังหวัด
นครราชศรีมานั่นคือชื่อยาวมัน ไม่ใช่ชื่อยาวคือ วีออ
เรียกชื่อสั้นแล้วกัน จริงๆไม่ใช่วีออสน่าจะเป็นพีอุส พีอุสพีอุส
เออแต่ไม่รู้เขาคงจะชอบวีออส ยังไงครับ เออเออเออ ก็เลยชื่อ
ขอบคุณโตโยต้านะครับที่ให้การสนับสนุนเราวันนี้ ยังเขายังไม่
สนับสนุน เขายังไม่สนับสนุน รอให้เขาสนับสนุนก่อน
เดี๋ยวอนาคต ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็น้องแมวเขาไปมุดอยู่ใต้
รถคันนี้ ดิฉันเหมือนจะมุดไปหาแมวไงไม่แป๊บนึง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเหมือนคุณผู้ชมเขาโทรมาเมื่อสักครู่

ไข่คอควายห้าห้าเก้านครราชศรีมา

ทำไมคนคนนี้มัน สนใจอยู่เรื่องเดียว
แมวชื่ออะไรจำได้ไหม ชื่ออะไรนะ

ขอไข่คอควายห้าห้าเก้านครราชศรีมา

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ค่ะ